กลับมาช่วงนี้ต้องนวดหน้านวดขากันไกลให้พร้อมเนอะ

ว่าจะฮากักฮากักกันเลยทีเดียว

เพราะว่าคลิปเรื่องราวในโซเชียลมีเดียนี้มันมีมากมายหลากหลายนะคะ
ตลอดข่าวของเราก็ขยันขยันโดยเฉพาะทีมงานนะคะ
ไปรวบรวมคลิปขำคลิปน่ารักสนุกร่วมมิตรกันให้ชมกันแล้ว
เพราะฉะนั้นไปสนุกกันเลยในตลอดข่าว ขำขำ ตลอดข่าวขำๆมาละจ้า ถึงเวลาพาคุณผู้ชมที่รักมักเรื่องฮาไปพบกับ
บรรดาคลิปขำที่จะชวนทุกคน
มาอมยิ้มกันจนตาตี วันนี้จะพาไปดูคลิปน่ารัก พร้อมคลิปน่าอร่อย เออเฮ้ยพี่ครับจะตีหรือจะกินครับพี่
คลิปแรกไปดูกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อใหม่
ที่เขาใช้ความคิดสุดสร้างสรรค์โดยการนำหุ่นน้องแมวนั้น
มาทำเป็นกระเป๋าสุดเท่
เหมือนอย่างพี่คนเสื้อชมพูท่านนี้
ว่าแต่นี่กระเป๋ายี่ห้ออะไรกันละเนี่ย

แหมเหมือนมากเลยล่ะครับ
และไม่ใช่เหมือนอย่างกับแกะนะ

นะมีกระพริบตาได้ด้วย
สงสัยจะเป็นรุ่นแบบใส่ถ่าน
แห พันหน้าได้อีก
สมจริงสุดสุดโอ้โห
กระดุกกระดิกหูได้ด้วย
อ้าวเฮ้ยนี่มันแมวตัวจริงเหรอเนี่ย

สรุปไม่ใช่กระเป๋าแต่เป็นน้องแมวตัวจริงเสียงจริง
เฮ้ยไม่สมกิงกุ้งไก่สมไก่กุ้งกิ้งด้วย
ไงไปเกาะอยู่หลังพี่เขาได้ล่ะครับ

หรือน้องอยากจะไปเที่ยวกับคุณพี่เขาด้วย
ว่าแต่คุณพี่เขารู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
ว่ามีคนเฮ้ยมีแมวอยู่ข้างหลัง
นี่คุณตำรวจเห็นจะโดนจับไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย

ของมือกรองในตำนานอันดับหนึ่งแห่งวงร็อกสบายการดนตรี
ที่มีลีลาสุดสวีวี่วีมอเตอร์ไซค์เรียกพี่แท็กซี่เรียก

เป็นยังไงล่ะครับตีกรองปล่อยมือก็ได้
เฮ้ยนั่นมันมือคีย์บอร์ดนี่อ้าวพี่ทำไมไม่ตีล่ะครับ
กำลังกินเฮ้ยนี่พี่เขากินข้าวไปตีกรองไปได้ด้วยเหรอ
พี่เขาทำได้ยังไงสงสัยมันจะทนไม่ไหวจริง
ถึงได้เอาของกินขึ้นมาด้วยแล้วให้มือคีย์บอร์ดตีแทนแบบนี้
หัวหน้าวงพี่เขารู้ไหมล่ะครับเนี่ย
พี่เขาคงจะหิวจริงนั่นแหละครับ
ไม่งั้นคงไม่หอบขึ้นมากินคากรองแบบนี้
แต่ถ้าพี่หิวขนาดนี้เนี่ยลงเวทีไปกินก่อนไหมครับ
เดี๋ยวแดนเซอร์เขาจะหาว่าไม่

หิวข้าวแล้วละหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วละหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วละหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วละหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว

ที่เรียกว่าเป็นมือกองเบอร์หนึ่งมือหนึ่งของวงเลย

มือหนึ่งตีกองมือหนึ่งจกข้าวเหนียวไป
บางทีเนี่ยไม่ต้องใช้มือก็ยังได้
บางทีก็วางไม้กองเลยหยิบกินสองมือ
มือคีย์บอร์ดก็ เออเอา
แบบนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วกินข้าวอย่างเดียว
เราน่าจะกินให้อิ่มกันก่อน
หรือไม่ก็เรียกแดนเซอร์กับนักร้องมากินพร้อมกันเลยบนเวทีนะคะ